คุณผู้ชมฮะช่วงของขีดเส้นใต้เมืองไทย

กรณีเพลิงไหม้เมาเท่นบีผับนี่แหละครับ
อาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะมาวิเคราะห์
เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก

ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพสวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ค่ะ

ข่าวนี้ ออกกันทุกช่อง ทุกสื่อ

ฉะนั้นอย่างที่คุณบุ๊คเกริ่นไว้ก็คือว่า
เราควรจะมาถอดบทเรียนกันเสียทีว่า
จะทำยังไงที่จะป้องกันปัญหาอย่างจริงจัง
ไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมาได้
เพื่อไม่ให้ไฟไหม้ผับแบบนี้มันเกิดขึ้นอีก
เพื่อไม่ให้คนต้องไปตายไปบาดเจ็บและพิการ
จากเรื่องแบบนี้เกิดไปอีก
เห็นที่พ่อแม่แต่ละคน มาพบมาแสดงความรู้สึกแล้ว

อยู่ดีลูกต้องมาตายในลักษณะอย่างนี้
คำถามข้อใหญ่คือ
ใครควรจะต้องทำยังไง
ที่จะป้องกันปัญหาเหล่านี้ได้อย่างจริงจัง

มันอาจจะยากเพราะว่าไฟไหม้เนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุ
แต่ว่ามันจะต้องทำยังไงถ้าเกิดไฟไหม้แล้ว
คนในผับ วิ่งหนีออกมาได้หมดหรือเกือบหมด
ฉะนั้นต้องไล่โจทย์ลงไปแต่ละข้อ
หนึ่ง ถ้าเกิดเพลิงไหม้จากจุดใดจุดหนึ่ง

ไม่ให้ไฟมันลุกลามพลึบพลับในเวลาอันรวดเร็ว

ต้องควบคุมวัสดุตบแต่งทั้งหลาย
ไม่ให้ใช้วัสดุที่เป็นเชื้อไฟ
อะไรมั่งล่ะโฟม ผ้าบุ ฟองน้ำซับเสียง

ไฟไหม้แล้วตายกันเพราะมีวัสดุเหล่านี้ประกอบในการตกแต่ง
สันติก้าผับเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วก็เจออย่างนี้
ถัดมาประเด็นเจ้าหน้าที่และเจ้าของผับ
ที่ต้องให้ความร่วมมือกัน

กับเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง

ตอนที่ไฟไหม้ซันติก้าผับ
เมื่อสิบกว่าปีก่อนกับไฟไหม้เมาเท่นบี

คือคนที่ไปเที่ยวเนี่ยวิ่งออกมาได้ไม่หมด
เพราะประตูที่วิ่งออกมาได้มีประตูเดียวเล็กและแคบ
ประตูอื่นที่เป็นประตูใหญ่
ประตูด้านข้างประตูด้านหลัง

หรือไม่ก็เอาเคาน์เตอร์ไปวางเอาของไปเก็บ
มันเป็นทางเข้าออกไม่ได้เหตุผลเพราะอะไร
อันนี้ต้องเห็นใจเจ้าของผับเขา
คือเขาไม่ต้องให้การให้ลูกค้าหนีออกโดยยังไม่คิดเงิน
ผับกับร้านอาหารไม่เหมือนกันครับ
ร้านอาหารเนี่ยไฟสว่าง
คนไปนั่งกิน ก่อนจะลุกมาจากร้านได้เนี่ย
พนักงานก็เห็นว่าคิดตังค์หรือยัง
แต่ผับเนี่ยมันมืด
แล้วคนที่เข้าไปในผับก็ไม่ได้นั่งประจำโต๊ะ
ออกไปเต้นมั่งออกไปยืนกันมั่งออกไปออกันหน้าเคาน์เตอร์มั่ง
ก็ไม่รู้ว่าโต๊ะไหนคิดเงินแล้วหรือไม่คิดเงิน
ถ้าเปิดประตูไว้หลายๆบานเดี๋ยวคนก็ทำเนียนหนีออกไป
มันจะทำยังไง ฉะนั้นเขาก็เลยล็อกประ
ประตูใหญ่ประตูหนีไฟล็อกเอาไว้หมด
อันนี้แหละ ที่ระหว่างเจ้าหน้าที่ที่ควบคุม

ต่อไปนี้ต้องมาวางแผนกันว่า
ทำยังไงที่จะให้เปิดประตูไว้ได้แล้วคนไม่หนีออก
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง จากนี้ไปก็ต้องคอยสุ่มตรวจ

มันใช้งานได้หรือใช้ไม่ได้ ประตูมันมีประตูเดียวหรือมีหลายประตู
อันนี้เป็นประเด็นกับผู้บริหารผับด้วย ถ้าคุณไม่ทำ
คุณไม่ให้ความร่วมมือ แล้วพอเกิดเหตุขึ้นมา
คุณเห็นเสียบีเป็นตัวอย่างแล้วใช่ไหมครับ
ต้องไปนอนห้องขังอยู่สองคืนแล้วไม่รู้โทษจะเป็นยังไง
คุ้มกันไหมครับ กับคุณปล่อยประละเลย
กับคุณเห็นแก่ว่าไม่อยากให้คนหนีแล้วไปล็อกประตู
มันเกิดขึ้นมาก็ต้องเจอแบบนี้ มันคุ้มกันไหมล่ะครับ
ถ้าคุณให้ความร่วมมือ ทำไปตามแบบมันไม่เกิดอย่างนี้
อันนี้ถือว่าได้ไม่คุ้มเสีย โกยเงินได้แต่ติดคุกไม่คุ้มกัน
ผมถึงบอกขอให้ดูเสียบีเป็นตัวอย่าง
ประเด็นถัดมา เรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครอง
หรือฝ่ายอื่นฝ่ายท้องถิ่น ท่านได้บทเรียนแล้วนี่ครับ
นายอำเภอ เพิ่งมาอยู่ได้ไม่กี่เดือน มาอยู่ได้ไม่กี่เดือนแล้วต้องไปเรียนไปอบรม
ไม่ค่อยได้อยู่ในพื้นที่หรอกครับ แต่พอมันเกิดเหตุแบบนี้
นายอำเภอต้องโดนก่อน นายอำเภอโดนก่อน
ฉะนั้นฝ่ายปกครองนายอำเภอประหลัดอำเภอ ต้องคิดใหม่
ถ้าคิดว่าคุณไปมีผลประโยชน์กับเขาหรือปล่อยปละละเลย
มันคุ้มกันไหมล่ะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอบต.
ก็ควรจะต้องได้รับโทษด้วยเพราะเวลาขออนุญาต ต้องไปขอกับอบต.
อบต อนุมัติอนุญาตให้เป็นแค่ร้านอาหาร
เพราะตรงนี้โซนนิ่งเขาเปิดเป็นสถานบริการไม่ได้
เป็นร้านอาหารแล้วเขาไปดัดแปลงเป็นผับ
ตั้งแต่เขาเปิดมาตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนจนมาถึงเหตุไฟไหม้
ไม่ได้ไปตรวจดูเลยเหรอครับ ว่าที่อนุมัติไปเป็นร้านอาหารนั้นเนี่ย
เขาทำเป็นร้านอาหารหรือเขาไปดัดแปลงเป็นผับ
อันนี้บกพร่อง อบตต้องโดนด้วยอย่าเอาเฉพาะนายอำเภอ
กระทรวงมหาดไทยต้องไปเอาจริงกับอบตด้วย
ท่านรัฐมนตรีพลเอกอนุพงศ์ไปตอบคำถามตอบกระทู้
สววัญชัยเมื่อสักครู่ในสภา ก็ตอบ แบบหลวมๆ
ไม่ได้เห็นความหวังเท่าไหร่ ฉะนั้น เจ้าหน้าที่
ที่ออกแบบอนุมัติแบบให้เขา ควรจะต้องไปดูว่า
ที่อนุมัติออกไปนั้นเนี่ย เขาทำตามแบบหรือเปล่า
เขาไปดัดแปลงหรือเปล่า อนุมัติให้เขาเปิดเป็นร้านอาหาร
เขาไปเปิดเป็นผับ ทำไมอยู่มาตั้งสองสามเดือน
ไม่รู้ล่ะครับ ฝ่ายตำรวจ
ตำรวจแน่นอนต้องเป็นด่านหน้า
เวลามันเกิดเหตุขึ้นมา สิ่งที่สังคมเขาแคลงใจคือ
เรื่องพวกนี้ เขาเปิดผับได้เขาทำอย่างนี้ได้
เขาก็ต้องจ่ายสวยให้กับตำรวจท้องที่ ถ้าไม่จ่ายสวยอยู่ไม่ได้หรอกครับ
ตำรวจจะไปปฏิเสธไม่รู้เห็นไม่ได้ แล้วสวยมันไม่ได้อยู่แค่ระดับ
ผู้กำกับ หลายหลายโรงพักรวมกัน
ก็ส่งกันเป็นทอด จากกองกำกับส่งไปถึงกองบังคับการ
จากกองบังคับการส่งไปถึงกองบัญชาการเหนือไปกว่านั้นอีก
หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ แต่สินบนพวกนี้สวยพวกนี้แหละ
ที่มันทำให้เจ้าหน้าที่ไม่กล้าไปกวดขันเขา เขาเปิดเกินเวลา
ก็ไม่กล้าไปอะไรกับเขา กฎหมายบอกให้ปิดตีหนึ่ง
เขาบอกว่าพอตีสองเขาปิดไฟ คนก็นั่งไปถึงตีสามตีสี่ตีห้า
ทำไมเขานั่งได้ล่ะครับทำไมเปิดต่อได้ล่ะครับ
ก็เพราะเขาจ่ายเงินให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ฝ่ายไหนมั่งก็ไม่รู้ ถัดมาก็คือว่า ประเด็นเหล่านี้ ทั้งหมด
มันแก้ได้ด้วย บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
ถ้าทำผิดกฎหมายจับเคร่งครัดอย่างต่อเนื่อง
ไม่ใช่มีเหตุกันทีนึงก็เข้มข้นกันทีนึง
วดขันกันทีนึงแบบไฟไหม้ฟางอย่างนี้ไม่ได้ครับ
ขอปิดท้ายด้วย ตอนนี้ ทุกจังหวัดทุกแห่ง
กำลังตรวจตรากันอย่างเข้มข้นทั้งนั้น ในกรุงเทพข้อมูล
ผับในกรุงเทพมีอยู่ประมาณสี่ร้อยแห่ง
แต่ผลการออกตรวจพบว่ามีอยู่ แปดสิบสาม แห่ง ที่มีปัญหาด้านมาตรฐานความปลอดภัย
คือตกมาตรฐานต้องปรับปรุง เอาท่านดูในจอ
เขตจตุจักรนี่มีมากกว่าเพื่อนที่ยังไม่ได้มาตรฐานสี่สิบเก้าแห่ง
ธนบุรีห้าแห่งเขตดินแดงสี่แห่ง
ส่วนในต่างจังหวัด นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ได้สั่งการให้ผู้ว่าทุกจังหวัด
เกิดเรื่องมาทีเกิดปัญหาทีก็สั่งกันทีนึง
แต่ก็คิดว่า สั่งดีกว่าไม่สั่ง
ผมเคยบอกว่าคนโบราณเนี่ย เขาเปรียบว่าซิลเนี่ย
ถ้าวางไว้เฉยมันไม่กินเนื้อไม้ครับ
ต้องใช้ค้อนตอกหน่อย ถ้าตอกแรงมันก็กินลึก ตอกเบาๆมันก็กินเนื้อไม้นิดหน่อย
ไม่ตอกเลยสิวก็อยู่เฉย
ฉะนั้นถ้าราชการยังทำตัวเป็นสิ่วอยู่อย่างนี้เนี่ย ปัญหามันก็เกิดไม่จบหรอกครับ
มีทั้งนั้นนะครับฝ่ายปกครอง ฝ่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฝ่ายตำรวจ
ถ้าสามฝ่ายนี้ปฏิบัติหน้าที่ตรงไปตรงมาอย่างที่ว่า เหตุแบบนี้ไม่เกิด
ถึงเกิดคนก็ไม่ตายมากแบบนี้ ไม่บาดเจ็บมากอย่างนี้
ไม่ต้องบาดเจ็บถึงขั้นพิการ นี่ก็กำลังจะ
กำลังจะรอฟังอยู่ว่าอีกคนหนึ่งที่ บาดเจ็บมากจะต้องถูกตัดแขนตัดขาหรือเปล่า
เศร้าไหมล่ะครับนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะเรื่องเศร้าแบบนี้อาจจะเกิดจากสินบน
หรือว่าสวยพาสวยคือล่าสุดเนี่ยผู้การจังหวัดชนบุรีนะครับ
หรือตรวจสอบสถานบันเทิงทั้งจังหวัดชมบุรีเลยนะครับ
ว่ามีการขออนุญาตเปิดกิจการถูกต้องหรือไม่
แล้วก็ไม่ใช่แค่ที่ชนบุรีไงมันลามไปถึงทั่วทุกภาคเลยด้วยนะคะ